พาคุณผู้ชมมาเปิดไฟดักแมงดาหนากัน
แต่ ฟ้าเหมือนคึ้มมันแลบแป๊บ
มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะดูเรื่องของฟ้าของฝนหน่อยดีกว่า
จะได้เตรียมตัวเก็บไฟกันทันเนาะคุณผู้ชมโอ้โห ร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
จากฝั่งนี้แล้วเขาไปฝั่งนู้นเขาไปทำไมเขาไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ในทะเลตรงนู้นค่ะ
และนอกจากนี้นะปัจจัยฝนนอกจากตัวนี้ก็คือลมมรสุมประจำฤดูยังคงมีกำลังแรง
บวกกันแบบนี้ทำให้ทั่วไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
ฝนช่วงเช้าเช้าเริ่มก่อตัวเห็นไหมเนี่ยก่อตัวในทะเลนะคะทะเลอันดามันทั้งหมดเลย
หลังจากนั้นวันนี้ขึ้นบกเร็วหน่อยช่วงเที่ยงมาแล้วจ้ะ
และเน้นก่อนนะเน้นทางตอนบนของประเทศก่อนนะคะช่วงเที่ยงจนถึงบ่าย
หลังจากนั้นบ่ายแก่ๆลงมาหน่อยภาคใต้มาแล้วฝนมาแล้วค่ะ
ย้ำแบบนี้นะคะภาคอีสานวันนี้ตกตั้งแต่เที่ยงจนถึงช่วงค่ำ
โดยเฉพาะช่วงค่ำเนี่ยฝนจะแรงขึ้นด้วยส่วนภาคอื่นก็จะเป็นฝนตกกระจายได้ทั่วไปค่ะ
คลื่นวันนี้ให้สังเกตหน่อยนะคะแม้ว่าตรงนี้จะสูงแต่ว่าไม่ใช่พื้นที่ประเทศไทยนะ
ทะเลอันดามันที่อยู่ใกล้ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะคะเช่นเดียวกับอ่าวไทยตอนบนตรงนี้ค่ะ
ที่อยู่ใกล้ภาคตะวันออกคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเช่นเดียวกัน
เรือเล็กก็ระมัดระวังในการออกจากฝั่งละกันนะคะช่วงนี้อุณหภูมิ ช่วงเช้าเช้าเนี่ยก่อนฝนตกแดดดี
อากาศก็จะร้อนจัด แต่พอฝนตกลงมา อากาศเย็นสบายขึ้นค่ะ อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส